ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ตัวเก่งชิงตำแหน่งประธานธิบดีฟิลิปปินส์ก็ได้ถูกต่อต้านอย่างหนัก
จากองค์กรสิทธิสตรีและก็นักการเมืองนะครับ
หลังจากที่มีคนนำคลิปวีดีโอที่
นำเรื่องมิชนารีถูกรุมข่มขืนมาพูดเล่น
เป็นเรื่องตลกในระหว่างหาเสียง
นี่ก็คือข้อความสำคัญที่กำลังกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

โรดิโกดูเตอร์เต้นายกเทศมนตรีเมืองดาวาวตัวเก่ง

เรือนจำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มาเล่าเป็นเรื่องตลก
ขณะที่เขายังเป็นนายกเทศมนตรี
หน้าตาสะสวยเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย

เรียกเสียงหัวเราะในกลุ่มผู้สนับสนุนที่มาฟังปราศัย
แต่หลังจากมีผู้นำคลิปวิดีโอกลับมาเผยแพร่

ก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านตามมาอย่างรุนแรง

กล่าวคำขอโทษต่อการกระทำดังกล่าว

ควรจะระมัดระวังคำพูดมากกว่านี้

ว่าเขาไม่จำเป็นต้องกล่าวคำขอโทษกับใครเป็นการเฉพาะ

พร้อมยืนยันว่าเขาพูดเรื่องนี้ด้วยความโกรธ
และไม่ได้นำเรื่องนี้ มาเป็นเรื่องตลกแต่อ ย่างใดครับ Apologize because